ขนมจีนร้านนี้เขากินคู่กับอะไรไปทานกันเลยค่ะ
ขนมจีนไก่ทอดจ้ะพี่น้อง

อันนี้เป็นของหลักเลยนะของปากใต้เขา
ถ้ากินขนมจีนน้ำยาต้องมี

เอาไปที่ร้านนี้ค่ะตั้งอยู่ซอยเหมธานนท์สาม
ถนนเหมธานนท์ใกล้กับตลาดสดมหาราช
ในเขตเทศบาลเมืองกระบีค่ะ
ที่เด็ดร้านนี้คือขนมจีนน้ำยาปักใต้แท้
แล้วก็กินคู่กับไก่ทอดค่ะคุณผู้ชม
พูดเลยนะว่าหลายคนมากินแล้วบอกเลยค่ะว่า

เดี๋ยวเดี๋ยว อร่อย

คุณเอาน้ำสำเนียงปากใต้มาอีกดี

เจ้าของร้าน วันขอสวัสดิ์เขาบอกว่าจริงๆอะเดิมทีเนี่ยเป็นคนนครศรี เอาเป็นว่าอร่อยแหละ
แล้วมาตั้งรกรากที่กระบี่สักหกปีทำอะไรดีล่ะเออขายขายขนมจีนแล้วกัน
เพราะที่บ้านเนี่ยนะคะทำขนมจีนน้ำยาน้ำแกงขายอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยเอาสูตรนี้มานะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นสูตรที่ทำเอง
น้ำพริกแกงก็ตำเองจึงมีความเข้มข้นและจัดจ้านมาก
วันวันหนึ่งเนี่ยค่ะขายได้ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมเลยนะไอ้ขนมจีนอะ
ดูเขาลาดไปสิ แล้วน้ำยาค่ะคุณใบตองคุณชนะแกงเขียวหวานไก่ไตปลาก็มี
น้ำพริกหวานก็น่าทาน แล้วคุณดูแบบหลากหลายจริง น้ำพริกหวานนี่ดีนะ
คือบางคนบอกว่าน้ำพริกน้ำพริกไอ้น้ำพริกนี่แหละมันไม่ได้เป็นพริกหรอก มันหวาน มันไม่เผ็ด
ก็ทานได้เพลิดเพลินกันไปนะลูกค้าสามารถตักราดตามความต้องการ
แล้วดูราคาสามสิบบาทเพราะคุณไม่แพงนะคะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาขาย ยี่สิบห้า ปรับมาตามสถานการณ์มาเป็น สามสิบ
อะไรบ้างไปซ้ำเลยค่ะ
ฟังเลยค่ะ สวัสดีครับ
แฟนๆรายการตลอดข่าวทุกๆคนนะครับ
วันนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนๆรายการตลอดข่าวนะครับ
เพียงแค่คุณบอกว่าคุณรู้จักร้านเราจากรายการตลอดข่าวในวันนี้นะครับ
รับไปเลยครับ กินไม่อั้นยี่สิบบาททั้งร้านครับ
ย้ำนะครับ โปรดีโปรเด็ดแบบนี้ มีแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ

ขอบคุณขอบคุณพี่เบามากเลยนะ
โอ้พี่เบาให้โปรโมชั่นอย่างดีอย่างแรงเลย

ถูกใจถูกใจแต่บอกเวลานิดนึงนะใครจะไปค่ะ
ร้านเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองแล้วก็หลังบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
มีบริการสั่งผ่านแอปพลิเคชันด้วยแต่ถ้าใครต้องการโปรโมชั่นไปกินที่ร้านจ้า

อร่อยมากถูกอกถูกใจ